สวัสดีครับเมื่อวานนี้เป็นวันสิ้นสุดของประกาศเตือนภัย
เรื่องของพายุฤดูร้อนในเมืองไทยของเรานะครับ
ซึ่งเป็นช่วงที่ลมหนาวที่ก่อนหน้านี้เข้ามาสร้างความปัดป่วน

แต่นั่นก็ได้หมายความว่าความแปรปวนสภาพอากาศ

โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่แนวที่อยู่ตอนกลางประเทศนะครับ
ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก

เป็นฝนที่จะเคลื่อนที่กลับไปนะครับ
ในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนอีกครั้งหนึ่ง
แน่นอนครับก่อนสงการเราเจอกับอากาศที่ร้อนจัดเลยทีเดียวนะครับ

อีกไม่กี่วันครับมีการคาดการณ์ว่าในช่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ด

เราจะเจออากาศที่ร้อนแบบนั้นหรือเปล่า

ว่าหลังจากนี้สภาพอากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้าง

คือกลุ่มฝนจะค่อยเคลื่อนที่กลับไป

แล้วก็จะไปอยู่บริเวณพื้นที่ทางตอนบนของลาวเวียดนามแทนนะครับ

ในช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ครับ
จะเริ่มมีลมหนาวสีฟ้าด้านบนเนี่ยนะครับ
ค่อยดันเอาแนวกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่

พบว่ามีกลุ่มฝนกลุ่มใหญ่กำลังค่อยเคลื่อนตัวมานะครับ

แล้วก็ส่งผลคาดการณ์ว่าจะเป็นวันที่ยี่สิบห้านะครับ
สังเกตว่าสีแดงเต็มเลยนะครับ

หลังจากนั้น๒๖ ๒๗ก็จะมาต่อในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศครับ
นั่นก็หมายความว่าในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เราจะมีโอกาสได้เจอกับฝนนะครับ
ทีนี้มาดูกันหน่อยอุณหภูมิจะเป็นอย่างไรกันบ้าง

การว่าจะเป็นวันที่อุณหภูมิร้อนที่สุด
ก่อนที่จะไปเจอในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ
ทีนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่เริ่มมีฝนมาครับ

คือการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิยิ่งเข้มมากก็ยิ่งเย็นมากครับ
จะพบว่าในช่วงประมาณวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยนะครับ

โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจะเริ่มเย็นจุดแรก
หลังจากนั้นครับก็จะค่อยเพิ่มพื้นที่
ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย
คาดการณ์ว่าช่วงนั้นอาจจะทำให้อุณหภูมิ
เย็นลงประมาณ สามถึงสี่ องศาเซลเซียตเลยทีเดียว
ฝนที่ตกลงมาก็ไม่ต้องตกใจนะครับ
เรื่องของดวงอาทิตย์ที่จะเข้ามาตั้งฉากกรุงเทพ
นี่คือการคาดการณ์เบื้องต้นยังไงก็ต้องติดตามต่อไปนะครับ
และทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันครับ